พาไปที่ขอนแก่นค่ะมีคนโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
บอกว่าแหมคืนวันออกพรรษา มีพระหมดสภาพเลย
ไม่รู้ว่าพระจริงหรือพระปลอม ไม่รู้พระเมาหรือพระป่วย ครับ
เอาเดี๋ยวลองดูค่ะ

หรือยังไงกันแน่แล้วนี่คือคืนวันออกพรรษาสิบตุลาคม
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นสภาพเป็นแบบนี้ค่ะอ่า
ก็เหมือนกับว่าจะเดินทางกลับอุดรธานี
คนเห็นเขาก็เลยงงว่าเอ๊ะตกลงพระจริงหรือเปล่าป่วยหรืออะไรหรือเมากันแน่
คนถ่ายคลิปนะคะคุณสุริยนต์อายุห้าสิบเก้าปีบอกว่า
ชาวบ้านกำลังเตรียมแห่กันหลอนวันออกพรรษา
พูดจาไม่รู้เรื่องนั่งอยู่ข้างถนน ทางออกไปบ้านหนองคูณ ครับ
พระจริงแต่เมา เมาค่ะ
ทั้งจริงทั้งเมาเลยเหรอ พระจริงเมาจริง
พอถามว่าแล้วเป็นพระแล้วดื่มเหล้าได้ยังไงเนี่ย
ขา ดื่มเหล้าแก้ปวดไงพี่อุ๋ย ปวดขาแล้วยังไง อ๋อเหรอ ค่ะ ที่พ่อเข้าไปพยุงเขาไม่ให้เขาล้มเขาอะไรเนี่ยมีกลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรไหมคะ
มีครับมี ครับ อืมกลิ่นแรงเลย แล้วในย่ามในอะไรนี่มีเห็นเห็นมีขวดเหล้ามีอะไรไหมคะ
บ่ให้ตรวจครับมันบ่ให้ตรวจ ออกไปบายบ่ได้เขาสิตี ก็เลย อืม
ก็เลยบอกกล้าบาย ก็บอกว่าเป็นอะไรทำไมถึงกินเหล้าอะค่ะ
เราว่าเราปวดขา ครับ อ๋อปวดขา แกเลยกินเหล้า อืม เลยกินเหล้า
อ้างว่าปวดขาก็เลยดื่มเหล้าค่ะพี่อุ๋ยค่ะถ้าเป็นพระจริงแล้วสภาพเป็นแบบนี้
นี่ต้องยังไงคะเนี่ย คือถ้าดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรพวกนี้เนี่ย
ไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกหรอกนะมันก็ปลงอาบัติอะไรได้
โทษทางสงฆ์นะคือถ้าโทษทางโทษทางธรรมเนี่ยโทษทางโลกเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว
นอกจากคุณไปเมาแล้วขับ แต่โทษทางสงฆ์เนี่ยมันอาบัตินะ ใช่
แต่ว่าไม่ใช่อาบัติปราชิกแต่ว่าอีกทางหนึ่งคือโลกะวัชชานะ
ติดเตียนอะ สภาพแบบนี้ได้ยังไงอะ คุณอยู่ไม่ได้หรอก
ไปที่วัดจันทรประสิทธิ์ให้เจ้าอาวาส ศึกเลยก็แล้วกันมามา เดเจ้ามาเดเนี่ย
ให้ศึกเลยนะ ศึกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่อุ๋ย
ดีแล้วฮะขาดจากความเป็นพระแล้วนะคะ
อืม ก็ยังดีที่เขายอมศึก

เรื่องเมาแล้วก่อความวุ่นวายแต่ว่าแหมมัน

เมาแล้วอยู่ข้างทางเขาไม่ได้ไปก่อความวุ่นวาย

นั่งข้างทางสะบักสะบอมอยู่ข้างทางคนเดียวอย่างนี้
จะไปจับเขาแล้วแล้วถ้าเอาเข้าห้องคุมขัง

เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทางสงฆ์ท่านจัดการกัน

ซึ่งสุดท้ายก็ต้องนำไปให้ทางทางส่งท่าน

ดีแล้วล่ะฮะดีแล้ว